ประกาศผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะครับว่ายุติการเป็นนักกีฬาทีมชาติเพียงเท่านี้นะครับ
หลังจากที่ประสบปัญหาบาดเจ็บเป็นเวลานานถึงสองปีด้วยกันนะครับแล้วก็
เตรียมที่จะผันตัวมาเป็นผู้สอนของสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย

สำหรับแนทนิชาออนจินดาพลปัจจุบันวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับ
แข่งขันแบดมินตันระดับอาชีพในปี สองพันเก้า นะครับ
ลงเล่นประเภทหญิงเดี่ยวทั้งหมด สี่ร้อย แมตช์นะครับ
ชนะ สองร้อยสามสิบเอ็ด แพ้ หนึ่งร้อยหก
เคยขึ้นสู่อันดับสูงสุดของโลกที่ตำแหน่งมือสิบของโลกนะครับ
เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพัน
ปัจจุบันก็อยู่อันดับห้าสิบสี่ของโลก
ส่วนทางสีสันหน่อยครับ
วันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาครับกรุงเทพ

เจอน้ำท่วมแต่ว่าไม่เป็นปัญหากับทางเดเนียลแกนนะครับ
แชมป์โลกเวกสเก็ตที่ได้มาเที่ยวที่ประเทศไทยพอดี
เจอน้ำครับก็ขอลองซะหน่อยครับ
โชว์สกิลที่ ด้านหน้าตรงนี้เลยครับ
จุดที่น้ำท่วมก็บริเวณด้านหน้ามหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับแหม
โชว์ลีลาที่ประเทศไทยทันทีเลยนะครับ

สัปดาห์แรกในกรุงเทพที่น้ำกำลังท่วมนะครับ